ในสัปดาห์นี้อย่าลืมการถ่ายสดทางหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีในวันอาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับ

อะไรน่าสนใจและสวยงามกันบ้างครับ ห้า ลูกสุดเทพของศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเจ็ด นัดกลางสัปดาห์สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ลูกไหนโดนแข้งไหนเด่นไปชมกันเลย อันดับที่ ห้า
ต้อนรับการมาเยือนของทีมทหารน้ำราชนาวี
จังหวะนี้แข้งทีมเจ้าถิ่นทำเกมเปิดบอลยาวให้ธนากร
ทำเอาอมรชัยนายทวารทีมเยือนหลงทางกันเลย

เป็นการแข่งขันระหว่างทีมการท่าเรือพบกับศรีสะเกษ
ลูกนี้ชัยวัฒน์เปิดบอลให้แข้งบราซิลเตียโก้ทางซ้ายของสนาม
จับบอลหนึ่งจังหวะก่อนซัดบอลพุ่งเฉียดใต้คาน
ลูกนี้ปรบมือรัวๆไปเลย

สาม เป็นจังหวะบอลของทีมเยือนราชนาวี
ที่โตกับทีมเย่าสุราธานี
โดยวีรยุทธ์ตักบอลขึ้นมาทางขวาให้ปิยนัท
ส่งต่อให้เจษดาบังบอลก่อนใช้สปีดพลิกตัวซัดบอลด้วยซ้ายแบบเต็มข้อ
โอ้โหลูกนี้สุดยอดไปเลย

เป็นการพบกันของโต้เล็กห้องเย็นท่าข้าม
ต้อนรับการมาเยือนของโต้เล็กนครราชสีมาเดอะมอลล์วีวัน
จังหวะนี้เป็นการคิกอินของทีมเยือน
โดยกิติพงศ์ทำชิ่งกับแข้งร่วมทีม

คลึงบอลและพลิกตัวยิงด้วยซ้าย
ลูกนี้โดนใจจริงๆ
อันดับที่หนึ่งของ ห้า ลูกสุดเทพประจำสัปดาห์นี้

เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของกูปีประสาทขอมศรีสะเกษ
ลูกนี้สลาวุธเปิดบอลจากริมเส้นมาให้วิวัฒน์

แต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วส่งไกลด้วยซ้ายเข้าเสียบมุมเสาสอง
ลูกนี้สุดเทพจริงๆ
ส่วนโปรแกรมนะครับการแข่งขันในวันนี้นะครับ
ก็เตะด้วยกันสี่คู่ สี่โมงเย็นสองคู่ครับ
นครราชศรีมาเดอร์มอลมีวันเจอกับเกษมบัณฑิต
แล้วก็ราชนาวีพบกับแบงคอกบีทีเอส

บางกอกซิตี้พบกับการท่าเรือนะครับ

อาคารกีฬาเวทสองที่ศูนยวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง

เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนี่ยยังพักอยู่นะครับ